มาค่ะคุณผู้ชมนะคะเช็คสภาพอากาศก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ
จากการตรวจสอบเรด้าอากาศพบว่าลมตะวันตกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าหากัน
บริเวณภาคเหนือก็เลยทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนบางแห่ง
แล้วยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุม
ปัจจัยนี้แหละค่ะที่จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศเย็น
กับมีหมอกในตอนเช้ายอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส
แล้วก็มีฝนตกบางแห่งกับมีลมกระโชกแรงร่วมด้วย
ส่วนภาคใต้ฝนน้อยค่ะคลื่นสูงสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
สำหรับสภาพอากาศในสัปดาห์หน้านะคะ
ลมหนาวจากจีนระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกรอบหนึ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นใครที่มีแผนจะไปเที่ยวภาคเหนือ
ตอนนี้ก็ไปได้นะคะเพราะว่าจะทำให้อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
โดยภาคเหนือและภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง
ส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนตกเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ
จากสภาพอากาศที่แปรปรวนปรากฏการณ์หนาวปนฝน
ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่คือสภาพอากาศที่นำมารายงานเช้านี้ค่ะ